ครับนับไปย้อนหลังจากวันนี้ย้อนไปสักสามปี
ถ้าใครไปเที่ยวหาดนพรัชธาราหมู่เกาะพีพี ค่ะ
ต้องไปถ่ายรูปกับยายสา ครับ ยายสาไม่ใช่คนครับ
แต่เป็นหุ่นศิลปะแต่ว่าวันนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ของหาดนพรัชธาราหมู่เกาะพีพีที่กระบี่
เขาสั่งแล้วเนี่ยครับ ให้รื้อถอนซะรูปปั้นยายสา
ออกจากอ่าวนางหลังจากหมดเวลาตั้งโชว์
คือขออนุญาตไว้หกเดือนแต่เป็นหกเดือนของเมื่อสามปีที่แล้วโน่นแหละครับ
แอบน่ากลัวนิดนึง นะฮะวางเวงวางเวงนิดนึง
ยายสาที่คุณผู้ชมเห็นเป็นผู้หญิงนะครับ
ร่างค่อนข้างผอมทรงผมเธอกระเซอะกระเซิงยืนเหม่อออกไป
มองออกไปนอกท้องทะเลกว้าง
คือเรื่องราวเขาบอกว่า

สามีที่ออกไปทะเลออกไปนานทีเดียว
เธอเป็นผู้หญิงที่ศรัทธามั่นคงในรัก

รอสามีวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า

ยายสาเป็นหุ่นผลงานศิลปะของคามินเลิศชัยประเสริฐนะครับ
ที่เขาเอามาแสดงในงานศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติระดับโลกนะฮะ
เอามาติดตั้งเอาไว้นะฮะภายในกล่องขนาดใหญ่
จัดวางไว้ริมหน้าผาบริเวณแหลมอ่าวนางตะมนอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ครับ
ซึ่งทำให้คนเนี่ยที่ไปแน่นอนครับเห็นแปลกแบบนี้ต้องไปเซลฟี่ด้วยนะฮะ

ล่าสุดนะครับ หัวหน้าประยูนพงพันธ์ครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีกระบี่นี่แหละ
ระบุว่างานศิลปะยายสาเนี่ย
ขออนุญาตติดตั้งในเขตอุทยานเพียงหกเดือน

จะเป็นผู้ลื้อถอนออกไปเองหลังจากครบกำหนด
แต่ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้วันนี้นะฮะ
เลยเวลาขออนุญาตมานานแล้วยังไม่ได้ลื้อถอน

แล้วก็แจ้งให้ดำเนินการลื้อถอนออกเอาไปไว้

คาดว่าการรื้อถอนก็จะแล้วเสร็จในเร็วนี้ฮะ

เออแอบน่ากลัวนิดนึงนะ
ยึดมั่นในรักซื่อสัตว์เหมือนน้องปุ้ยเลย